อ่างทองก็มีอะไรให้ดูเหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะเป็นบรรยากาศการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
สนุกสนานแค่ไหนรีบไปเชียร์กัน

นี่ เออกีฬาพื้นบ้านนี้ยอดฮิตยอดนิยม
อันนี้คือ คือ คือ คือมะเขือ
ไม่ใช่ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่มันกีฬาพื้นบ้าน

พื้นบ้านสิเพราะใช้ผักพื้นบ้านอย่างมะเขือยาว
เอามาผูกกับเอวแล้วก็เตะบอล
แล้วยังมีวิ่งกระสอบรวมถึงวิ่งวิ่งซุปเปอร์แมนอีกด้วย
วิ่งซุปเปอร์แมนคือต้องสวมกางเกงในไว้ข้างนอก
แล้วก็วิ่งกันไปเอาใครถึงจุดหมายปลายทางก่อนก็ชนะกันไป
สนุกสนานกันจริงค่ะกับบรรยากาศการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านของ
องค์การบริหารส่วนตะบนหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
จัดกันแบบนี้ก็อยากให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสนุกสนาน
สร้างความสามัคคีแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนกันด้วยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูการแข่งขันต่างแต่ละคนสู้สุดเลย

เขาจะมีพร็อปอุปกรณ์เสริมต่างจากเพื่อน

นั่นคืออะไรและทำแบบนี้ทำไมไปดู
เอาทำไมต้องกางร่มมาด้วยครับ ร้อนค่ะร้อนค่ะอากาศฝนตกด้วยพี่ก็เลยต้องกางไว้

เวลาไปตีก๊อฟไงเขาเรียกก๊อฟบกใช่ไหม

เออแคดดี้ก็ต้องกาง
คอยชี้หลุมคอยถือถือเออ

เอ้าส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการตีก๊อฟมะเขือยาว
นี่คุณผู้ชมบอกเลยว่างานนี้เอวต้องดี
ก็คือลูกบอลลูกบอลเล็กเนี่ยค่ะ

แต่ก่อนจะมีการเริ่มการแข่งขันเขาแซวอะไรกันเอาดูหน่อย
มั่นใจซ้อมมาดี เออโชว์ให้ดูก่อนด้วยเห็นไหม ซ้อมมาดี
บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะแข่งขัน
ตีกอล์ฟมะเขือยาวตีกอล์ฟแบบนี้

มีไหมผู้ชนะ มามามา มีสิ ผู้ชนะเหรอผู้ชนะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล

ใครเขาก็ชอบของเบิ้ลนี่ได้ของผมนี่เบิ้ลเบิ้ลสองเลยนะ
อะไรอะไรมันก็ต้องมีสองมันอยู่คู่กัน
โธ่นี่ไหม

เอาแล้วมันจะตีกันเองไหมเนี่ย
ฉันสงสารมะเขือยาวของคุณมาก